เรื่องราวที่ปรากฏในโลกโซเชียลอีกหนึ่งเรื่อง

เป็นคลิปถีบทั้งสามคลิปเลย

เดี๋ยว สนุกอะไรเบอร์นั้น

ถีบแล้วครับแต่จริงตำรวจใช่ไหมคนที่ถีบ
ตำรวจตำรวจ แต่ดูเหมือนแค่ยันยันเฉยนะ

ตำรวจก็พยายามไล่กวดไล่ตามจับไป

ยกเท้าขึ้นมาหวังจะให้แบบหยุด
ก็เลยกลายเป็นลักษณะเหมือนการถีบ

ล้มแบบนี้ไปไม่รอดสิครับ

นะฮะแล้วก็เนี่ยอาจจะบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะว่าแถลไปนะฮะแบบนี้เอาอีกหนึ่งคลิปไปดู

ไหนดูซิ นี่ฮะมาแล้วมา

เขาก็เอ๊ะเขาก็ต้องบีดแตรใช่ไหมล่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะรถชน
เขาก็บีดแตรสักพักหนึ่งองค์ลงครับมาแล้วฮะ
กล้องอาจจะไม่เห็นนะด้านซ้ายรถมอเตอร์ไซค์
คันเมื่อกี้เขาตามมา เอ อนี่ครับอ๋อนี่นี่นี่ ไง เออ หันมาตะโกน แล้ว
นี่คือตลาดถนอมมิตรวัชรพลมาแล้วครับทำยังไงล่ะ ถ้าเดิน
นี่ชัดเจนเลยโอ้โหเก่ามากครับแล้วสิ่งที่เขาทำคือ
ก็ถีบแล้วฮะ นะครับแน่นอนครับ นะฮะรถมอเตอร์ไซคันนี้มาสองคนถีบรถ
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงก็ซ้อนมาครับโดนบีดแร่เตือนไปหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละครับ

ผู้ชายคนนี้พยายามด่ายาบคายมาก

นอกจากถีบแล้วถมน้ำลายใส่ด้วย

จอดรถกลับมาจะเปิด

บ่ายสามโมงของวันที่

กลับมาทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้ว

ติดตามตัวชายหัวร้อนคนนี้ดำเนินคดีแน่นอนนะครับ

อ้าวยังมีคลิปถีบอีกหนึ่งคลิป
ไปดูว่าเป็นใครถีบใครครับ

เป็นภาพจากกล้องที่ติดหมวกมอเตอร์ไซคันนี้
พลเมืองดีนะขี่มาบ
บนถนนรังสิตนครนายกจากนั้นมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันวิ่งตีคู่กันมา นี่ฮะเห็นไหมครับ อย่างนี้เลยฮะ ยันกันล้มซึ่ง
เลยอะเนี่ย เสื้อส้มเหรอ?

เจ้าของคลิปก็รีบลงไปช่วย

แต่ว่าไหล่เขาไปกระแทกพื้น
ก็อาจจะเคล็ดขัดยอกนิดหน่อยนะฮะฝ่ายหญิงเขาก็ตำหนิผู้ชายว่า

ไม่รู้ว่าไปเกี่ยวหรือว่าไปโดนเขาถีบหรือยังไง
นี่ไงจังหวะเหมือนยกเท้าไหมคะ

คือเห็นชัดเลยว่ายกขาขึ้นมายันอะ

ใช่ตอนล้มไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวว่า
งงอยู่ไงว่าเราเสียหลักหรือเกิดอะไรขึ้นกัน
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรให้คนนั้นไม่พอใจ

แล้วก็ล้มบาดเจ็บทั้งคู่แบบนี้เลย
คุณแต่แบบนี้อันตรายมากนี่ถือว่าพยายามฆ่าได้เลยนะ
แล้วถ้ารถเก่งเขาเบี่ยงไม่ทันเหยียบแน่นอน
ว่ากันด้วยเรื่องของการถีบนะสามคลิปเต็มให้ได้ดูกันนะคะ
อย่าไปจีบใครแบบนี้คุณผู้ชมใจร่มนิดนึงเนาะนะฮะ